แต่ว่าชาวบ้านที่จังหวัดพัทธลุงที่นี่ค่ะแตกตื่นกันแทบทั้งจังหวัดเลย
เพราะว่ามีคนไปเจอกับจีวรพระลอยน้ำมา
แล้วในห่อผ้าเนี่ยคุณผู้ชมมีหุ่นปั้นรูปคนสองตัวสองหุ่น
แล้วนอกจากนั้นยังมีเหรียญแล้วก็ทูบแล้วก็เทียนถูกผูกติด
คล้ายกับว่ามีการทำพิธีทางศัยศาสตร์มาค่ะ ไปดูกันว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ตำรวจที่สพลำปำค่ะพร้อมด้วยกู้ภัยพัทธลุง
เข้าตรวจสอบบริเวณริมทะเลสาบลำปำนะคะซึ่งเป็นปากน้ำจุดเชื่อมต่อกับคลองบ้านโพ
อยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งว่าพบจีวรพระสงฆ์อยู่ในทะเลสาบดังกล่าวนี่แหละ
ก็เลยช่วยกันนำขึ้นมาบนฝั่งแบบนี้ปรากฏว่าพบว่ามีลักษณะคล้ายกับมีห่ออะไรบางอย่างด้วยอยู่ด้านใน
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันเปิดเปิดจีวรพระออกมาเลยค่ะ
ซึ่งจีวรพระเนี่ยมีทั้งแบบสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลเข้มมีสองสีเลยนะ
แล้วพบว่าข้างในจีวรพระที่ถูกห่อไว้เนี่ยมีผ้าสีขาว ครับ
จากผ้าสีขาวพอแกะในผ้าออกมาก็พบกับหุ่น หุ่นที่ปั้นขึ้นมาลักษณะเหมือนรูปคน
สองตัวสองหุ่นปั้นจากดินน่าจะเป็นดินน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ
แล้วก็พบนี่ค่ะมีเหรียญหนึ่งบาทติดอยู่กับหุ่นปั้นด้วยนะแล้วก็มีเทียนอันนี้เทียนเห็นไหม
ครับมีเทียนแล้วก็มีทูบอยู่ด้านในถุงผ้านั้นด้วยห่อผ้าอันนั้นด้วยนี่ลักษณะแบบนี้
เนี่ยค่ะคล้ายกับว่ามันเหมือนมีการทำพิธีทางศัยศาสตร์มนต์ดำหรือความเชื่ออะไรต่างบางอย่างในนี้หรือเปล่า
แล้วนอกจากนี้นะคะ การตรวจสอบบริเวณที่รัดประคดหรือว่าสายรัดเอวของพระเนี่ย ยังไง
คล้ายกับนะคล้ายนะเหมือนมีคราบเลือดติดอยู่นี่นี่ตรงประคตรัดเอวอะค่ะ
ซึ่งก็น่าสงสัยว่าอาจจะมีพระรูปใดรูปหนึ่งเสียชีวิตตรงบริเวณจุดนี้หรือเปล่า
ตำรวจจึงประสานชุดประดาน้ำค้นหาเลยค่ะแต่หลังจากค้นหากันอยู่นานครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่เจอกับสิ่งผิดปกติหรือไม่พบร่างคนในทะเลสาบบริเวณตรงนั้น ครับ
ประกอบกับว่าชาวบ้านแล้วก็พระในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลว่าก็ไม่มีพระที่หายตัวไปนะ
จากในพื้นที่นะก็สันนิษฐานกันว่าอาจจะมีคนนำสิ่งของต่างเหล่านี้
ไปทำพิธีจากที่อื่นแล้วก็นำมาทิ้งตรงจุดปากน้ำตรงนี้หรือเปล่า
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับทะเลสาบลำปัมพอดี อ๋อเหรอ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้ไปสอบถามกับเนรนแอร์ อ๋อนี่ไง
ไปไขข้อข้องใจเนี่ยแหละทีมข่าวของเราติดต่อไปหาเนรนแอร์เลยบอกว่า
เนรนแอร์ก็บอกเอาไว้แบบนี้บอกว่าลักษณะสิ่งของที่พบ
เป็นเหมือนการทำพิธีทางศัยศาสตร์จริงนะ
แต่เป็นการเหมือนเป็นการสาบแช่งให้ชีวิตอะวิบัติ อืม
แต่ว่าการทำในลักษณะนี้มันไม่ได้หมายกับการเอาชีวิตของคนนะคะ
ก็คือแค่เหมือนเป็นการทำพิธีแบบสาบแช่งให้ชีวิตใหม่เจริญ
แต่ไม่ได้จะเอาชีวิตเขาไม่ได้เอาถึงตาย
ว่ากันแบบนี้เพราะว่าถ้าใครที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
เขาก็จะคิดว่ามันมีการทำพิธีแบบนี้
เพื่อทำให้คนอื่นนั้นประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาจะมีการเก็บรวบรวมของทั้งหมดที่พบนะคะ
แล้วก็จะนำไปทำลายทิ้งต่อไปนะ
เพราะว่าจริงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนทำ
ทำไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์คืออะไร
แต่ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ